ไม่คุยไม่คุย ไม่รู้
ไม่ให้ความไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น ก็ผมว่าก็
ก็ผมคงพูดได้ประมาณหนึ่งอะเนาะ

เท่าที่เราก็รู้พอกันนะ

แล้วก็ น้องนักข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็แต่ว่า
ถ้าไม่ชวนก็น่าจะมีปัญหาครับผม
ใช่ก็คงยินดีกับเขาด้วยครับ
เพื่อนผมมีความสุขก็คงคล้ายกันนะครับทุกคน
เราก็ในช่วงที่เพื่อนที่มีความสุข

เวลาที่เพื่อนมีความสุขเราก็ยินดีด้วย
เวลาที่เพื่อนมีความสุขเราก็คงต้องอยู่ให้ใกล้ที่สุด

จริงเราอาจจะยังไม่ได้มีเวลา
ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนคือเรา
หรือว่าผู้ชายบางคนอาจจะคุยกัน

ซึ่งมีคนอื่นด้วยเนี่ยเรื่องนี้อาจจะ

เท่าไหร่มันก็จะอาจจะเป็นแบบ อาจจะ อ่าโอเค
อะไรอย่างเงี้ยก็คือไอ้สีหน้าท่าทางแล้วเราเจอที่ก

ความสุขด้วยแล้วเราแล้วเราก็มีความสุขด้วย อ่า ยังนะครับยังนะอ่าเห็นเห็นครับครับ
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอกันในวันแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ครับ